โครงการนี้ความตั้งใจคุณโตโน่คือต้องการระดมทุนไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

ให้โรงพยาบาลที่นครพนมแล้วก็ที่ฝั่งลาว
แล้วมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องไหมครับ

เมื่อวานนี้ครับเจ้ากระทรวงบินลงไปต้อนรับคุณโตโน่ด้วยตัวเอง
แล้วก็ต้องการจะไปให้กำลังใจและย้ำแบบนี้ว่ากระทรวงไม่ได้ขาดงบประมาณ
แต่ขอบคุณโตโน่ถือว่าเป็นฮีโร่ของคนไทย
คือจริงท่านเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้ว
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามแหมผู้สื่อข่าวก็ต้องหาประเด็น
บกระทรวงมันไม่พอเหรอโรงพยาบาลขาดแคลนเออแต่ท่านก็บอกชัดเจนว่า
ไม่ก็ใครจะทำเราก็ยินดีนะยินดีด้วยที่จะทำ
แล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแต่ว่ามันมีการจัดสรร
ก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไร แต่มันก็ไม่วายแหละ
คนก็มีดราม่าแหละคือมันพอจริงหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องมีการระดมทุนแบบนี้เรื่อยนะครับ

แน่นอนนะฮะมีเนี่ยคนเสื้อเขียวเนี่ยฮะท่านอนุทินชาญวิรากูล
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปนั่งรออยู่แล้วคือบินด่วนลงไปเลยล่ะครับ
ไปให้กำลังใจถึงกันปุ๊บขึ้นเวทีไปกอดกัน

ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนรัฐบาลมีความยินดี
ที่ได้มีโอกาสมาให้กำลังใจคุณโตโน่
มีความตั้งใจจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง

ในโอกาสนี้ขอยกย่องให้โตโน่เป็นวิลบุรุษ

ไปฟังเสียงคุณอนุทินบนเวทีช่วงนี้ครับ
เราได้เห็น วีรบุรุษของเรา คือโตโน่นะครับที่ได้ทำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ ให้กับ บ้านเมืองของเรา
เป้าหมายตอนแรก หกล้านบาท ตอนนี้ เกินมานิดเดียวครับ ห้าสิบเจ็ดล้านบาทแล้วครับพี่น้องครับ
พี่น้องต้องเฮมากๆครับอาจจะไปถึงร้อยล้านบาทก็ได้นะครับ
ในนามของรัฐบาลในนามของกระทรวงสาธารณสุข
ในนามของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน
ขอแสดงความคารวะนะครับความศรัทธา
กับน้องโตโน่นะครับในสิ่งที่ดีที่น้องๆทำไว้
เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ
แน่นอนนะฮะทุกคนก็ดีใจกับการประกาศยอดบริจาค
แต่มันก็มีคำถามซึ่งก็คงต้องถามท่านแหละ
ว่าอ้าวท่านคือโครงการนี้เขาทำวัตถุประสงค์
คือเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
แล้วเรื่องของงบประมาณมันเพียงพอไหม
ทำไมคนดังต้องออกมาทำอะไรแบบนี้อยู่ร่ำไป

กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ขาดแคลนงบประมาณ
มีงบอย่างเพียงพอนักข่าวต้องถามแล้วจี้ถามท่านเลย
แต่มันเป็นแรงศรัทธาของคุณโตโน่

ที่สำคัญมันเป็นการแสดงถึงน้ำใจ
มิตรมัยตรีความรักความสามัคคีของชาวไทยและชาวลาว
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้
ก็ตอบสื่อเมื่อวานนี้เพราะว่าแน่นอนสื่อก็ต้องถามว่าอ้าวโห งบมันยังไงท่านมันพอไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด้านคุณโตโน่ขึ้นมาแล้วก็บอกสั้นๆพูดสั้นๆว่าแม้ผมจะเหนื่อยแค่ไหนนะแต่ผมเห็นน้ำใจไมตรีรวมไปถึงผู้ให้กำลังใจ
สนับสนุนมากขนาดนี้ทำให้ผมหายเหนื่อย
จนจนเขาพูดไม่ออกเขาฝากอย่างเดียว
อยากให้ทุกคนรักสามัคคีกันไม่ว่าจะเป็นชาติไหน
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวเองขอให้รักกันตลอดไป
และกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างความสุขให้กับทั้งชาวไทยชาวลาวด้วย
อยากจะให้คุณผู้ชมไปฟังบรรยากาศช่วงนี้ไปฟังความตื้นตันของคุณ
ความตื้นตันใจของคุณโตโน่พร้อมกันครับ
อยากขอบคุณคนไทยทุกคนครับ ขอบคุณคนลาวทุกคน
วันนี้ ไม่ใช่ผมนะครับที่ทำสำเร็จ พวกเราทำสำเร็จครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาว
เห็นไหมครับ ว่านครพนมท่าแขกน่ามาเที่ยวเหลือเกิน

ขอเสียงให้กับเพื่อนๆของผมหน่อยครับ
เหนือสิ่งอื่นใดเรายินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แต่สังคมก็เริ่มมีการตั้งคำถามว่า
ต้นต่อของปัญหามันได้รับการแก้ไขอย่างถูกจุดหรือยัง

อะ ดราม่ามันเยอะ

เออเนอะหลายอย่างเลยนะคะ